ว่าวันนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าที่ชมหน้าจอไทยรัฐทีวีอยู่
ติดตามถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์เลยละกัน

คนบันเทิงของเราก็ติดตามแล้วก็การเคลื่อนไหวของการกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรด้วยเหมือนกัน
คนแรกค่ะบอสโจโยมนินนะหัวหน้าวงหมอลำชื่อดังเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็แชร์ภาพข่าวของไทยรัฐเราเนี่ยนะคะ
แล้วก็บรรยายความรู้สึกหลังจากที่ติดตามข่าวคุณทักษิณกลับถึงเมืองไทย
บอกว่ามุมดีของท่านเนี่ยนะท่านก็คือคนไทยคนหนึ่งแหละ
ที่สร้างคุณงามความดีให้ประเทศมาเยอะเช่นกัน
แล้วก็สร้างความสุขให้ประชาชนในช่วงที่ท่านได้บริหารประเทศ
ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านเกิดเมืองนอน
และขั้นตอนต่อไปก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
เพื่อให้ท่านเนี่ยพิสูจน์ตัวท่านเองนะฮะ

ส่วนบอสโจนี่นะคะบอกว่าในฐานะศิลปินเนี่ย
มาโพสต์เรื่องราวการเมืองถามว่าเสี่ยงไหม
ก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าแน่นอนบางคนรักบางคนเกลียดก็มี
แต่ก็ต้องการจะสื่อว่าในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกัน
เคยต้องไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาหลายปี
เข้าใจหัวอกที่คนที่แบบต่างบ้าน พัดบ้านพัดเมืองไปนะคะคิดถึงบ้านสุดๆบอสโจบอกแบบนั้นยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ พัดบ้านพัดเมือง

ก็ถือว่าเป็นคนสนิทกับครอบครัวชินวัฒน์แหละ
โพสต์คลิปข่าววินาทีที่คุณทักษิณ
เดินออกมาจากประตูสนามบินดอนเมืองนะฮะ
ยกไม่เคยกลับมาเมืองไทยเลยหลายปีแล้ว
ไปต่อกันที่ศิลปินลูกทุ่งคอการเมืองอีกคนค่ะ
คุณเบิ้ลปฐุมราชคนนี้ไม่ได้โพสต์ชี้ชัดเรื่องว่า
เป็นข่าวคุณทักษิณโดยเฉพาะเจาะจงนะ

แล้วก็ฝากถึงนักการเมืองด้วยบอกว่า

ขอให้อยู่ข้างประชาชนให้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน
ให้ธุรกิจดีทำมาค่าขายดี
ให้ความเท่าเทียมของความสุขมีแก่ประชาชนทุกคนทุกชนเผ่า
สำหรับตัวเบิ้ลเองนะยังหาเงินร้องเพลงอยู่
แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเท่าที่เบิ้ลจะทำได้
ขอให้ประเทศไทยมีแต่ความสุขแล้วก็น่าอยู่มากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมปิดท้ายกันที่นักการเมืองคนนี้

บอกเลยเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนไปเจองาน

นึกว่าดาราท่านหนึ่ง
ออล่ามาเลยแล้วแฟนคลับเยอะมากนะคะ
เชียร์แบบว่าพ่อส้มพ่อส้มตะโกนแบบนี้เลย

ทักซิโดสีแดงค่ะมาร่วมเดินพรมแดง
รอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องแมนสวงค่ะ
ที่นำแซงโดยคู่วายสุดฮอตมายอาโปค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้แฟนคลับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
ส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงเชียร์ไม่ขาดสาย

แบบนี้จริงคุณพิทาบอกนะคะว่ามาร่วมชมภาพยนตร์เรื่องนี้ตามคำเชิญค่ะ
แค่อ่านเรื่องย่อก็คิดว่าเรื่องราวในหนังกับสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้ไม่ต่างกันเลยค่ะ
ก็ต้องการที่จะทำงานกับภาคเอกชนเพื่อที่จะดูซิว่าทำยังไงให้อำนาจอ่อน
ไม่ค่อยเห็นคุณพิธาลุคนี้ค่ะลุค

อันนี้คือตั้งใจ ครับก็ตามใน
ตามในบัตรเชิญเลยครับบัตรเชิญก็จะเขียนเขียนมาว่าบรรยากาศงานเป็นยังไง
บอกเลยนะคะตัวจริงเมื่อวานออร่ามากดิฉันนึกว่ามาแสดงหนังด้วย
คือมายกับอโปก็หล่อมากอยู่แล้ว
คุณพิธาก็หล่อหล่อเข้าไปอีกนะ ค่ะ